ตอนนี้สาวชาวบ้านที่อำเภอบ้านฝาง
จังหวัดขอนแก่นกำลังหวาดระแวงเลยนะ

เขาจะชอบขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมา
และถ้าเห็นผู้หญิงนั่งรับประทานอาหาร
อยู่คนเดียวหรือว่าอยู่จุดไหนคนเดียว

แล้วก็ควักออกมา

ออกมายืนสำเร็จความไคร้โชว์
ตอนนี้นะคะกำลังหวาดภาวะกันเลย
แต่ว่ามีหนึ่งคนนี้แหละค่ะเขาถ่ายคลิปไว้ได้

เขาอยากจะให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
คลิปที่เห็นนี้เป็นคลิปจากชาวบ้านป่าหวาย
อยู่ในอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
เขาบันทึกภาพชายคนหนึ่งค่ะ
ยืนสำเร็จความไคร้ที่ริมกำแพงบ้าน
หลังจากนั้นก็รีบขี่รถจักรยานยนต์

หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ได้รับแจ้งเรื่องนี้
และตำรวจก็ลงพื้นที่แบบนี้ทันทีเลยนะคะ
เป็นพื้นที่ร้านอาหารกลางบ้าน
พบเจ้าของคนถ่ายคลิปเป็นเจ้าของร้าน
ถ่ายคลิปเอาไว้พร้อมชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์

โดยหญิงสาวเจ้าของคลิปนะคะบอกว่า
ขณะที่ตัวเองนั่งรับประทานอาหารอยู่ในร้านแห่งนี้แหละ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
ก่อนที่จะไปจอดริมกำแพงมุมตรงนู้นพอดีเลยนะคะ
และเขาก็มองไปเอ๊ะทำไมยืนอยู่ตรงนั้นตั้งนานนะ
แล้วเขาก็สังเกตเข้าไปเห็นชายหนุ่มกำลังสำเร็จความไคร่อยู่
ตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้เป็นคลิป
แล้วก็แจ้งไปยังน้าชายเพื่อให้ช่วยพาไปแจ้งความหน่อยนะคะ
พอน้าชายมาถึงชายคนนี้เห็นผู้ชายมา
ก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
จากนั้นค่ะแชร์คลิปนี้ไปที่เพื่อนบ้านซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียง

ชายคนนี้ไปทำเหตุลักษณะคล้ายกันเลย
ก็คือไปยืนสำเร็จความไคร้นี่แหละ
ที่บริเวณกำแพงวัดบ้านโนนรังเป็นจุดที่อยู่ใกล้กัน

ฟังเสียงเจ้าของคลิปนี้เขาเล่าเรื่องให้ฟังค่ะ
ระหว่างที่รอเขาเราก็จับโทรศัพท์ได้
ทีแรกว่าจะถ่ายเฉยๆก็เลย เอ่อเปิดไปเจอหมวดเอ่อ วิดีโอ
ก็เลยถ่ายเป็นวีดีโอดีกว่า
ระหว่างที่ถ่ายก็เห็นน้าเขาขึ้นมาพอดี

ก็เลยบอกว่าจับเลยจับเลยจับไอ้คนนี้เลย

แล้วทีนี้พอมันเห็นว่ามีผู้ชายมา
มันก็รีบเก็บเก็บของมันแล้วก็ขึ้นรถไปเลย
เพราะว่ากุญแจมันยังเสียบคารถ

ตำรวจนะคะลงพื้นที่วันเดียวได้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า
เป็นชายอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี

ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสวมหมวกไหมพรม
ตอนนี้ขอคลิปและภาพนิ่งที่ชาวบ้านนี้บันทึกไว้
เพื่อใช้ในการสืบสวนติดตามตัวชายโรคจิตคนนี้แล้ว
แล้วก็จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแส
คาดว่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
แล้วก็มีอาการทางประสาทที่ตระเวนขี่รถจักรยานยนต์

ต่อไปค่ะตำรวจบอกว่าจะเพิ่มความเข้มงวด
ในการดูแลรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านมากขึ้น